เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีครับพี่เขยก็แทงน้องเมียจนเสียชีวิตนะฮะ
เนื่องมาจากเรื่องของแมวถ้าตามที่เพื่อนข้างห้องเขาบอกนะ
นี่คือที่เกิดเหตุนะครับสพปลายบางนนทบุรีนะครับ
ไปกับเจ้าหน้าที่นะฮะทั้งทีมแพทย์แล้วก็ป่อเต็กตึงนะครับ
ไปตรวจสอบเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตในโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรวัดพระเงิน
ที่อำเภอบางกรวยนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางเดินชั้นสองของอาคารสี่สิบสอง
ตรงจุดนี้ครับนายอนุชานามสกุลดีเลิศอายุสิบเก้าปีนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นมหกนะฮะก็ถูกแทงเสียชีวิตอยู่นะครับ
ตรงจุดทางเดินเลยนะครับ สภาพศพก็คือมีบาดแผลถูกแทงที่แก้มซ้ายหนึ่งแผล
ใต้ราวนมขวาอีกหนึ่งแผลนะครับใต้รักแร้ซ้ายอีกหนึ่งแผล
คนก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเป็นพี่เขยของผู้ตายนะครับ
ชื่อนายธนากรนามสกุลพิมพ์เมืองอายุยี่สิบปีนะฮะ
ซึ่งก็บาดเจ็บเหมือนกัน มีบาดแผลก็คือ นิ้วมือเนี่ยถูกฟันจนขาดสี่นิ้ว
ตั้งแต่นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วแต่ว่าต้องส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับเพราะว่าบาดเจ็บ
เพื่อนข้างห้องที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนายอนุชาผู้ตายซึ่งเป็นน้องเมียของนายธนากรคนก่อเหตุ
เขาก็พักอยู่ด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันนายอนุชากลับมาจากโรงเรียน
ผู้ตายเนี่ยฮะกลับมาถึงเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เปิดประตูห้องทิ้งเอาไว้นะครับ
เพื่อที่จะออกไปทำงานค่ะส่วนนายธนากรพี่เขยก็ตะโกน
บอกนายอนุชาน้องเมียบอกให้ปิดประตูด้วยเดี๋ยวแมวมันจะหนีออกจากห้อง
ลักษณะแบบนี้นะฮะ ทำให้นายอนุชาเขาก็ไม่พอใจ
ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็เถียงกันก็กลายเป็นทะเลาะกัน
นะฮะทีนี้ก็โมโหนะฮะสำหรับฝ่ายของคนก่อเหตุ
เป็นพี่เขยนะครับก็เลยไปหยิบมีดปลายแหลมที่อยู่ในห้องเนี่ย
เอามาจะแทงน้องเมียแล้วก็มีการยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้น
ฝ่ายของคนก่อเหตุนะครับก็คือนายธนากรเนี่ย
ก็เลยถูกมีดเนี่ยมันฟันตัดนิ้วขาดไปสี่นิ้ว
ตอนที่แย่งมีดกันแต่ก็แย่งมีดกลับมาได้
พอแย่งมีดกลับมาได้ก็เลยจ้วงแทงนายอนุชาน้องเมีย
จนเขาเสียชีวิตอยู่ที่ทางเดินของอาคารที่หน้าห้อง
ขณะเดียวกันผู้ที่เป็นทั้งภรรยาของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็พี่สาวของผู้ตายเนี่ยตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะฮะ

คือผมได้ยินเสียงแล้วเสียงนั้นโค้งก็คือเหมือนกับ
เป็นบานเก็บห้องผมผมก็เลยเปิดประตูออกไป
เมียผมห้ามผมก็เลยบอกเฮ้ยมันหน้าห้องกู
ก็เลยเปิดประตูออกไปไปก็เห็นเขากำลังเหมือนกับ
ประชิดตัวกันอยู่ผมก็เลยไปผลักออกทั้งคู่
แต่ว่าฟันกันไปแล้วแทงกันไปแล้วใช่ครับ
เลือดโชคเลยเลือดคือเลือดเต็มหน้าหน้าหน้า
หน้าห้องผมเลยครับเพราะว่าผมตอนที่ผมถามคนแทงอะ
กันเรื่องอะไรเขาบอกว่าเจ้าน็อตเปิดประตู
ผมก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแมวออก
แล้วตอนนั้นก็ถามเขาว่าเหมือนว่าทำไมอะไรประมาณนี้ครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยต้องลงพื้นที่หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
มันจะเป็นเรื่องของแมวจะหลุดออกจากห้องจริงหรือเปล่า นะฮะ สิคะ
ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับบนชั้นสองของอาคารนะครับ
ไปเจอชามอาหารแมววางอยู่ที่ทางเดินนะครับ
ตรงจุดที่เกิดเหตุที่เป็นหน้าห้องของเขานะครับ
แต่ไม่เจอแมวนะฮะ
ก็มีพวกรองเท้ามีของใช้ต่างเนี่ยฮะที่วางอาหารแมว
ก็แสดงว่าเขาเลี้ยงแมวจริงนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยผู้ตายกับคนก่อเหตุที่เป็นพี่เขยกับน้องเมียเนี่ย
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเขาก็ทะเลาะกันประจำอะนะ
ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องไม่ทำความสะอาดห้อง
ฝ่ายน้องเมียทำให้สัตว์เลี้ยงก็คือแมวเนี่ยหลุดหายออกจากห้องอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นรุนแรงถึงขนาดนี้นะฮะ
ถึงขั้นเนี่ยที่เกิดเหตุครั้งนี้แทงกันเสียชีวิต
แต่ก็เถียงกันบ่อยเถียง

แต่เราก็ไม่รู้นะเสียงดังมาหลายครั้งแต่เขาก็เงียบไป
เพราะว่าห้ามห้ามก็เงียบ ก่อนหน้านี้จะเป็นการ
ต้องตามคงข้ามคงข้ามข้างห้องมันมี อ้วนอะ
เดี๋ยววันนี้เขาไม่อยู่เพิ่งออกไปข้างนอก
คุณลุงแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่ทะเลาะกันเนี่ยมันจะเป็นการลงไม้ลงมือกันแบบไหนครับคุณลุงก่อนหน้านี้
ไม่เห็นเสียงดังอย่างเดียวแล้วก็ ไม่มีนะไม่ค่อยมีนะ
เสียงดังเฉยๆเขาเข้าห้องเงียบ
เพราะเขาในห้องมันมีอยู่สองห้อง ห้องมันมีห้องแยกสองห้องอะ
พอปุ๊บพอเข้าห้องใครห้องมันก็เลิกกันไป
แต่นี่เป็นคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
เรื่องนี้ก็แน่นอนว่าหนึ่งก็คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของ

เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาบอกมาเล่าแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ขณะที่คนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ไปรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุนทรธรรมิการาม ที่อำเภอบางกรวยนนทบุรี
ก็ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจแล้วครับทุกผู้ชมครับ
คุณพ่อเนี่ยอายุห้าสิบฮะคุณพ่อของนายอนุชาบอกว่า
ห้องพักในโครงการบ้านเอื้ออาทรหลังนี้เนี่ย ซื้อไว้เป็นสิบปีแล้ว
ก็ให้ลูกสาวกับลูกชายสามคนอยู่ด้วยกัน ค่ะ ก่อนที่ลูกสาวคนโตจะย้ายออกไปอยู่กับครอบครัว
แล้วลูกสาวคนกลางเนี่ย ก็มาคบหากับนายธนากรคนก่อเหตุ
นายธนกรก็ย้ายมาอยู่ด้วย ก็กลายเป็นลูกลูกสาวอยู่กับแฟนแล้วก็มีน้องชายอยู่ด้วย
ก็มีปัญหาปากเสียงกับน้องชายอยู่บ่อยครั้งสำหรับแฟนของลูกสาวนะฮะ
เพราะว่าตัวน้องชายเองเนี่ยที่เขาเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายคนนี้ ก็มักจะชอบเปิดประตูห้องทิ้งไว้อะไรอย่างนี้
ก็เล่าให้ฟังประจำว่า เพราะน้องเขาเป็นคนขยันเป็นคนทำงาน
เขาชอบเขาชอบทำงานแล้วพอมาเห็นแบบแฟนพี่แฟนพี่สาวเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยสองปีกว่าไม่ทำไม่ทำงานไม่ทำอะไร
เขาก็คงจะ พูดบ้างอะไรบ้างว่าทำไมไม่ทำงานอะไรอย่างนี้
มันก็เลย เหมือนกับว่า เป็นประเด็น ให้เขาแบบไม่ค่อยลงกันไม่ค่อยทะเลาะกัน
ต้องทำตามกฎหมายเพราะผมเสียลูกทั้งคน
แล้วผมไม่เคยที่ว่ารังเกียจอะไรเขาเลยนะ
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวทะเลที่บ้านพี่ชายทางหัวหินผมก็เอาเข้าไป
ผมก็ชวนเขาไปหมดทั้งลูกเขยโตเหมือนลูกเขยโตลูกเขยเล็กอะไรอย่างนี้
ผมก็เอาไปหมดเอาไปด้วยกัน ผมไม่มีการรังเกียจเขาเลย
แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้รู้อยู่ว่า เขาขู่ลูกชายผมบ่อย
แต่ก็ให้ให้น้องหลบเลี่ยงไป นี่ที่คุณพ่อเล่านะครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็เป็นห่วงมากก็คือลูกสาวคนกลางนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะลูกสาวคนกลางที่เป็นแฟนของคนก่อเหตุ
พี่สาวของผู้ที่เสียชีวิตครับพ่อบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อยากให้กลับมาแล้วก็มาคุยกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ที่สำคัญก็คือกลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะเครียดแล้วอาจจะทำสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
นิ้วชี้ถูกมีดบาดจนเส้นเอ็นขาดหมอบอกว่าไม่สามารถต่อได้แล้วนะฮะ
ส่วนนิ้วกลางถึงนิ้วก้อยสามารถต่อคืนได้แต่หมอยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะสามารถ
ขยับหรือว่าใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่
สพลำปลายมาตรนะครับก็มาอายัดตัวไปนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
สพปลายบางนะฮะที่นนทบุรีนะฮะมาอายัดตัวไว้แล้วนะครับเพราะว่าต้องดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา